หมอปลามือปราบสัมภเวษีลงพื้นที่ไปจังหวัดนครนายกไปช่วยลุงเชิด
ลุงเชิดเนี่ยค่ะเขาเป็นคนที่เอาสารพระภูมิเก่ามาทำเป็นโต๊ะกินข้าว
แล้วลุงมีอาการเปลี่ยนไปกินดินกินหินดื่มปัสสาวะตัวเอง
ไปดูว่าหมอปลาลงพื้นที่ไปจะช่วยอะไรยังไงบ้างค่ะ
นี่ไง ตามมาตามหมอปลามา หมอปลามาแล้ว หมอปลามือปราบสัมภเวสีไปกับ ไปกับคุณติ
คุณตินี่ก็นักข่าวสัมภเวษี ตอนนี้ก็ นักข่าวสัมภเวสี
ไม่ที่จะทำเรื่องที่เกี่ยวกับสัมภเวษี ตอนนี้เขาเป็นเลขาหมอปลาแล้วดิฉันว่า
ไปไหนไปการอากุเตีย หมอปลาลงพื้นที่ไปนะคะบ้านลุงเชิดนะ

กินหินอมลูกแก้วอะ
อย่างนี้น่าเป็นห่วง และที่น่าเป็นห่วงคือดื่มน้ำปัสสาวะตัวเองด้วยค่ะโอ้ย
เขาบอกหลังจากที่ลุงเชิดเนี่ยไปเอา
เสาสารพระภูมิมาทำเป็นโต๊ะกินข้าว
แล้วเอาตะแกรงเผาศพข้างบ้านเนี่ย

ลูกก็เลยพาตัวลุงเชิดไปรักษา
ก็คือตอนแรกไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้ว

หมอปลาก็เดินสำรวจบ้านลุงเชิดก่อนเลยไปถึง
ดูตุ๊กตานางรำที่ลุงเชิดนำมาจากจากศาลเจ้าที่เจ้าทาง

หมอปลาก็บอกก็ไม่ได้มีอาการอะไร
เนี่ยคุณเห็นไหมมีลูกก้งลูกแก้วอยู่ในบ้าน
อย่างนี้ค่ะหมอปลาไปเจอตำราสวดมนต์และกระดาษ

ฮะไอ้งั่งอ๋อไอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบว่า

ที่เหมือนกับว่าเป็นวิญญงวิญญาณอะไรบางอย่าง
เอามาช่วยเรื่องของเมตตามหานิยม
เป็นเครื่องรางช่วยเรื่องของเมตตามหานิยม
มีเสน่หเพศตรงข้ามและอยู่ยงคงกระพัน
เป็นทางของเขมรเขาอะนะคะ
จากนั้นหมอปลาเนี่ยก็นั่งลงคุยกับลุงเชิด
บอกว่าจริงไม่ได้พบสิ่งลี้ลับอะไร
หรือว่าวิญญาณสัมภเวษีใดนะ
อาจจะเป็นเพราะว่านำตะแกรงเผาศพ
แล้วก็ของอาถรรพ์ไปทิ้งแล้วหรือเปล่า
และว่าการที่ลุงเชิดชอบหูแว่วหรืออะไรอย่างนี้
แววนะเออได้ยินเสียงหล่อนไหม
อาจจะเป็นเพราะสารเสพติดอะไรบางอย่างนะคะ
เชิดเองก็บอกว่าตัวลุงเนี่ยก็ไม่ได้เรียนวิชาศัยศาสตร์นะ
แล้วรูปที่วาดหรือตัวหนังสือที่เขียนไว้

เขียนไปแบบไม่รู้ตัวเหรอ เออที่วาดรูปไอ้งั่งอะ
แล้วก็ตำราสวดมนต์ไม่รู้เหมือนกันว่าวาดไปทำไม
และลุงเนี่ยยอมรับว่าตัวเองเคยเสพยาเสพติด
ตั้งแต่สมัยวัยรุ่นแต่เลิกเสพแล้ว

ซึ่งลุงเชิดแกก็รับปากว่าอ้าวตอนนี้เลิกแล้ว
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอะไรอีกแล้ว

คือสิ่งที่ทำให้หมอปลาเนี่ยหลุดแล้วหัวเราะออกมาก็คือ
คือลุงเขาบอกว่าเขาไม่เคยพบเห็นมาก่อนใช่ไหม
ลูกสาวของลุงเนี่ยก็ยกถาดใส่ของที่มีแบตเตอรี่สวิตช์ไฟกล่องพลาสติก
มาตั้งให้หมอปลาดูแล้วบอกว่านี่คือถาดขันห้าของลุงเชิด

ทำไมมันมีแบตเตอรี่สวิตช์ไฟกล่องพลาสติกอะไรยังไง

พ่อบอกว่าไปบูชาเนี่ย

หูแกแว่วไงเห็นไหมมีแบตเตอรี่ มีสวิต

อันนี้อันนี้แฟน

ตั้งแต่ผมเกิดมาอายุสี่สิบห้า
ผมเห็นลุงบุญเชิดบูชาครูที่ไม่เหมือนใคร

ดอกไม้ธูปเทียนไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ครับ
เขาก็ยืนยกอยู่ตรงเนี้ยเขาบอกไปเอาไปไว้บนหิ้ง
เอา น้องใบตอง เออ เนี่ยขันห้าของลุง

แล้วพอวางปุ๊บหมอหมอปลาอาการมาเลย หมอปลาขำกากเลย
กติถ้าอาการหมอปลาจะเป็นไง จะอ้วก จะอาเจียนแต่นี่ขำกัก จะอื้อ จะผะอืด
แสดงว่าเจออะไรไหม ไม่เจอเจอความผิดปกติ
ขำอย่างเดียวเลยอะ ใช่เป็นอุปกรณ์สารพัดช่าง
อย่างนั้น สุดท้ายหมอปลาก็บอกกับครอบครัวลุงเชิดบอกว่า
อย่าเชื่อเจ้าที่เจ้าทางอย่าบนบานสารกล่าวนะ
แล้วการที่ลุงเชิดป่วยแล้วได้แต่บนบานสารกล่าวมันไม่ได้หายหรอกค่ะ
ต้องยังไงดี ถ้าอยากหายหมอปลาแนะนำ ง่ายมาก ว่า
ไปหาหมอ เออทำไมคิดไม่ได้นะ
คือลูกเขาบอกว่าเคยไปมาแล้ว ไปมาแล้วไง
ใช่แต่ว่าหมอปลาบอกไปหาหมอแต่อาจจะรักษายังไม่ถูกจุดไงดิฉันว่า
ผมว่าบางทีนะอาจจะต้องตรวจให้ละเอียดแล้วก็เล่าให้คุณหมอเขาฟังให้ละเอียด
เพราะว่า ตอนนี้ อ่า จริง เหมือนที่เล่าให้ เราให้นักข่าวฟังไง
ใช่เพราะว่าตอนนี้คือลูกสาวของหมอปลาเนี่ยเขาสบายใจมากขึ้นแล้วคุณชนะ
เขาบอกว่าอาการป่วยของพ่อก็คือคิดว่าหลังจากนี้เดี๋ยวจะไปพบแพทย์ไปหาหมอ
เพราะว่าพอหมอปลาบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของสัมภเวษีวิญญาณอะไรอย่างนี้ก็สบายใจแล้ว
แต่คาดว่าน่าจะเป็นผลข้างเคียงของ ยาเสพติด
นี่ไงเพราะว่าอ้าวลุงแกก็บอกว่าเสพมาตั้งแต่วัยรุ่น
ใช่ไหมล่ะ มันอาจจะสะสม นะ มันสะสมค่ะมันไม่ใช่ ว่าเลิก แล้วหายเลย
มันก็มีวิธีของการบำบัดอยู่นะไปให้ถูกทาง
เพราะฉะนั้นนะคะก็หลังจากนี้เดี๋ยวลูกสาวบอกว่าจะพาคุณพ่อไปอยู่กรุงเทพด้วย
จะได้ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอะไรอีกแต่ทั้งหมดทั้งมวลพาไปปรึกษารักษา
คือเขามีช่องทางในการรับปรึกษาปัญหาเรื่องการบำบัดเกี่ยวกับยาเสพติด
เพราะอย่างน้อยคือเลิกไปแล้วแต่ว่าผลข้างเคียงมันอาจจะยังอยู่ข้างใน
แล้วมันไม่ใช่รักษาสั้นต้องใช้เวลาและกำลังใจ
ถูกต้องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ